สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำนี้นะครับมาติดตามบรรยากาศการซ้อมของทีมชาติไทยแบบครบทีมนะครับ
เป็นครั้งแรกหลังจากที่สิบนักเตะจากเมืองทองนั้นเดินทางมาสมทบเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
บรรยากาศการฝึกซ้อมที่กิเลมันเล่นะครับเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ
หลังจากที่มากันครบทีมพร้อมหน้าเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับสิบนักเตะเมืองทองเดินทางมาพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ยอมรับว่าช่วงเวลาอีกไม่กี่วันก่อนเจอกับซาอุดิอาระเบียต้องให้นักเตะใหม่หลายคนเรียนรู้แท็กติกให้ครอบคลุม
ที่สุดนะครับขณะที่ธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายของเมืองทอง ก็อาการบาดเจ็บ
ตอนนี้ถือว่าไม่มีปัญหาแล้วนะครับลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้

ยืนยันจะเช็คอาการเจ็บจนถึงวินาทีสุดท้าย
เพื่อให้กัปตันทีมชาติไทยพร้อมที่สุด
รับเกมพบกับทีมเศรษฐีน้ำมันวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
รวมทั้งนัดที่จะบุกไปเยือนญี่ปุ่นวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมครับ

แข่งของไทยเดินทางถึงนะครับ
ด้วยเครื่องบินส่วนตัวถึงท่ากัศยานดอนเมือง

โดยอาเดลเฮซัสนะครับประธานสมพันธ์ฟุตบอล

ก็ชื่นชมสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แล้วก็สถานเอกอักราชทูตนะครับ

สำหรับการต้อนรับและมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด
ส่วนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยมั่นใจนะครับว่าจะเป็นเกมที่สนุก
แล้วก็เปลี่ยนไปด้วยศักยภาพของนักเตะสาอุที่สู้กับทีมไทย
และจะสามารถบุกมาคว้าชัยได้ถึงถิ่นทีมช้างศึกแน่นอนครับ We're used to this. Uh, in Saudi Arabia, we play in front of sixty thousand uh, fans, and we're used to our players are uh, experienced, so they're they're used to playing in front of uh, big crowds.
The problem for us. Okay, thank you very much. Thank you very much. Thank you. และเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับไม่นานมานี้เบิร์ดฟานมาไว้กุนซือของซาอุดิอาระเบียก็นำลูกทีมลงซ้อมที่สนามศุภชลาศัยนะครับโดยอนุญาตให้กับสื่อมวลชนนั้นบันทึกภาพตามกฎเพียง สิบห้า นาทีครับถึง
แล้วก็ลงซ้อมเลยนะครับเป็นเกมที่น่าจะเข้มข้นและสนุกแน่นอน

ส่วนผลการจับสลากแบ่งสายครับการแข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกนะครับ
ปรากฏว่าทีมไทยเจ้าภาพนะครับในรอบแบ่งกลุ่มรอบคันเลือก

อยู่ร่วมสายกับอินโดนีเซียมาเลเซีย

เกมแรกเจอมองโกเลียสิบเก้ากรกฎาคม
ที่สองพบกับมาเลเซียนะครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ปิดท้ายเจอกับอินโดนีเซีย

รายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมไทยลงสนาม

กลุ่มสิบทีมบวกกับรองแชมป์
ผลงานดีสุดอีกห้าทีม
รวมกับจีนเจ้าภาพเป็น สิบหก ทีม

ช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับ